คุณผู้ชมมีเด็กคนนึงนะคะอายุสิบเจ็ดปี

เขาก็ทำงานส่งเสียหาตัวเองเรียนนะ
ก็ไปเป็นลูกจ้างร้านหมูกระทะร้านหนึ่ง
แต่ปรากฏว่าเขาโดนเบี้ยวค่าแรงค่ะ
เออทำงานมาต้องได้ตังค์วันละสามร้อย
ใช่แล้วโดนเบี้ยวคุณแม่เห็นแบบนี้คุณแม่ทนไม่ได้เลย
เพราะว่าลูกอุตส่าห์จะตั้งใจทำงานช่วยเหลือพ่อแม่
เพื่อจะส่งตัวเองเรียนแต่กลับมาโดนแบบนี้

นางกุลปริยาตาพาลีคุณแม่ค่ะก็เลยพานายธนกร
ลูกชายวัยสิบเจ็ดปีไปแจ้งความกับร้อยตำรวจเอกสมพรปานจันทร์
รองสารวัตรเวรสอบสวนสพบวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
โดยบอกว่านายธนกรไปทำงานที่ร้านขายหมูกระทะแห่งหนึ่งในตลาดทะเลทอง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์จนถึง ห้า เมษายน
ทำงานตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงห้าทุ่มเลยนะคะ

แล้วมีเงินที่ทางร้านค้างต้องจ่ายอีก สองพันหกร้อย บาท
คุณแม่เนี่ยพยายามติดต่อขอรับเงินจำนวนที่เหลือจากเจ้าของร้าน
จะได้เอาไปให้ลูกชายไปจ่ายค่าเทอม
ค่าใช้จ่ายในการเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียน

เหมือนจะโกงค่าแรงน้องจนเริ่มมีการพูดจาปะทะกันทางไลน์
สุดท้ายแม่ทนไม่ไหวพาลูกมาแจ้งความเพื่อจะให้ร้านนี้รับผิดชอบค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็ตำรวจเนี่ยประสานให้สายตรวจไปเชิญตัวเจ้าของร้านมาเจรจาตกลงกันแล้ว
เพื่อหาทางออกนะคะก็จริงจ่ายเงินก็จบอะ
เรื่องนี้อยากให้เป็นเรื่องยืดยาวกันเลย